ดูปฏิบัติการการช่วยนาทีชีวิต

ที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งมาว่ามันหลบหนีไป

ตอนนี้กำลังตามหาอยู่ด้วยค่ะ
พี่กู้ชีพอบตสาริกาค่ะ

น้องกวางน้อยนี่แหละคุณผู้ชมคุณชนะ
ตกลงไปในบ่อน้ำบาดานลึกห้าเมตรอะ
จุดนี้นะคะอยู่ที่สวนแห่งหนึ่งในพื้นที่ติดแนวเขา
ซอยหลังวัดตำหนักหมู่สามตะมนต์สาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
เจ้าหน้าที่ไปถึงก็เจอกับกวางเพศเมียหนักหกสิบกิโลกรัม

ก็ยังว่าโชคดีหน่อยที่บ่อนี้น้ำมันไม่เยอะมากนัก
ก็เลยช่วยขึ้นมาได้อย่างเรียบร้อยนะคะ
แม้ว่าการช่วยเหลือจะยากลำบากหน่อยก็ตาม

เจ้าหน้าที่เขามีวิธีการนะโดยการประสานขอนรถน้ำ
ขอรถน้ำมาทำอะไรมาปล่อยน้ำลงไปในบ่อ
ก็กล่าวว่าพอน้ำมันสูงขึ้นเรื่อยแล้ว
กวางมันก็จะลอยตัวขึ้นมาเหมือนกัน
คุณจำข่าวที่เราเคยเล่าได้ไหมว่ากวางลอยทะเลน่ะ
ก็คงจะเป็นอาการเดียวกันที่มันจะลอยขึ้นมาได้

พี่กู้ภัยก็อุ้มมันขึ้นมาปั๊บนะ
ก็กะว่าคงจะช่วยแล้วก็สงบตัวลงดีนะ
ไม่จ้า นี่ ตกใจกระโดดหนีไปเลยค่ะ
เจอกันเหมือนกันน่ะนะ
แล้วกวางน้อยตัวนี้เป็นของใครล่ะคะ
เป็นของคุณพี่สอนชัยปั่นฉากอายุหกสิบหกปีค่ะ
พี่ก็บอกว่ากวางเพศเมียตัวนี้นะเป็นกวางพันรูซ่า
เมื่อสองวันก่อนเนี่ยกวางรูซ่าที่เลี้ยงเอาไว้ในกรงมีเก้าตัว
มันพังประตูกงหลุดออกไปหมดเลย ตอนนี้ตามจับยังไม่ได้เลยค่ะ เอา
สักตัว โอ้นั่นสิหายไปหมดเลยเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งช่วงสายนะจ๊ะไปเจอกวางรูซ่ารุ่นลูก
มันเดินลัดเลาะอยู่ในสวนนะคะแล้วก็พบว่ามันน่าจะตกลงไปในเบาะบาดานนี่แหละ
ก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ
มูลค่าของกวางแต่ละตัวเนี่ยมูลค่า
หมื่นห้าพันถึงสองหมื่นบาทเลยนะ อืมไม่แพงไม่ไม่ถูกนะ ตัวเป็นหมื่น
เพราะฉะนั้นท่านใดที่เห็นน้องเนี่ยก็อย่าไปทำร้ายหรือจับมันเอาไว้นะคะ
ก็กรุณานำมาคืนด้วยละกันนะคะตอนนี้ก็พยายามจับอยู่

ตัวเดียวก็ช่วยมาได้ยังไม่ได้อีกนั่นก็หนีไปอีก

กวางนะ เนี่ยที่ คุณพูด เนี่ยเอาพูด คุยได้ที่ไหนหรอ